เพลง
เกิดไม่ทันอะ

โรงเรียนเลยจำได้
ไหน จำไม่ได้แล้ว เออ ปสอง ผม

มี สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ เมื่อสักครู่นะครับ
น้ำพริกปลาทูนะครับอาหารเช้า

ครับเพิ่มเติมไปด้วยยิ่งอร่อยครับจะ

เชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับ

กไหมครับ คุณผู้ชมครับสาระเป๋าหมูลูกโตข้างใน
หมูเต็มไปหมดน่ากินน่า

ไอเดียสร้างสรรค์
ริงทุกวันนี้ เป็นภาพน่า

ฝึกช่วยชีวิตกระตุ้นหัวใจปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มฟัง
ว่าหัวใจหยุดเต้นหรือยังหาย
ใจอยู่ไหมแม่เป็นการ

เจ้านายผมเป็นคนน่ารักพา

ครับวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งออกกำลัง

คนชอบวิ่งเพื่อสุขภาพกันเยอะ

มีความสุขจังเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็เปลี่ยนดีนะครับ